ทีนี้จะพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ก็มาพร้อมกับน้ำท่วม
แต่มันเลยกลายเป็นมิติใหม่ ของหมูกระทะ ค่ะ
ในการกินหมูกระทะเนี่ยทำไมมันถึงแปลกใหม่
ก็เพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เนี่ย
ร้านหมูกระทะที่ตั้งอยู่ริมน้ำมันจะไม่ใช่ริมน้ำต่อไป
มันจะต้องคอยระวังคลื่นน้ำที่ตีเข้ามา
เพราะว่าคือน้ำมันท่วมอยู่แล้วระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
พอมีเรือผ่านทีมันก็จะมีคลื่นขึ้นมา
คนกินหมูกระทะเขาต้องทำยังไงขณะที่มีคลื่นเข้ามา

แต่ว่าคือถึงขนาดต้องกดโต๊ะเอาไว้เพราะกลัวคือกลัวคลื่นมันจะซัดเอาโต๊ะล่มไป

พอเห็นคลื่นมาแต่ไกลก็ต้องลุกขึ้นมา

ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่จริงในการนั่งกินหมูกระทะแบบชิลนะคะ
สนุกด้วยได้ออกกำลังกายด้วยกินด้วยขึ้นลงด้วยเนี่ยนะคะ
น้ำมาเมื่อไหร่พร้อมใจกันจับโต๊ะยึดให้มั่น
เดี๋ยวโต๊ะมันจะล้มไปซะก่อนนะคะก็จะอดกิน

ผุดบริการหมูกระทะโต้คลื่น
ให้ลูกค้าที่ชอบบรรยากาศตื่นเต้นไปพิสูจน์

เลยกลายเป็นจุดขายใหม่ไปเลยเฉพาะช่วงนี้นะคะ
หลายจังหวัดที่อยู่ริมน้ำเนี่ยน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่
แต่บ้านท่าน้ำนนเขาบอกเขาไม่หวั่นน้ำท่วมก็จัดโต๊ะให้นั่งกัน
น้ำท่วมแบบนี้ไปเลยนะคะ ช่วงของพระอาทิตย์ตกค่ะ
ทางร้านเขาบอกว่าวิวสวยมากลูกค้าหลายคนชอบบรรยากาศแปลกใหม่
สู้ภัยน้ำท่วมโทรจองโต๊ะกันไม่ขาดสายเลย
ลูกค้าบอกว่าสู้ไม่ถอยค่ะยินดีแช่น้ำเพราะเย็นสบาย
ท้าทายที่สุดคือพอคลื่นมาเมื่อไหร่นี่แหละสนุกเมื่อนั้น
ต้องขึ้นบนเก้าอี้กันหมดนะคะกินไปเรียกเสียงหัวเราะกันไป
ส่วนชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์แซวกันบอกว่าลูกค้าคนไหนกางเกงในเปียกให้ยกมือขึ้น
แบบนี้ต้องใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่ไปกินให้เข้าบรรยากาศคลื่นหน่อยนะคะ
แต่ก็กินแบบมีสติเพราะมันต้องคอยระวังคลื่นกันตลอดเวลาค่ะ

ใครอยากลองประสบการณ์แปลกใหม่ก็ลองไปดูนะคะ
มิติใหม่จริงๆ นะคะ ทานไปแล้วก็ลุกหลบคลื่นไป หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วคุณผู้ชม ค่ะใช่